คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะกรณีของครีมหัวตะพานครับ
ล่าสุดนี้คุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะครับกรณีที่นายสุรเชษฐ์อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ
เป็นนุ่มรับจ้างตัดทุเรียน แล้วถูกนายชาคริตหรือฉายาคือครีมหัวตะพานอายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยนะฮะ
ใช้ปืนยิงหัวทำให้เขาเจ็บสาหัสตอนที่ดื่มเบียร์กับน้องโยน้องโยนี่เป็นพนักงานสาวร้านคาราโอเกะ
แล้วก็เป็นแฟนของคนเจ็บคนที่โดนยิงด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสายท่าสารานพิตำที่อำเภอท่าสารา
จังหวัดนครศรีธรรมราชและกระสุนเนี่ยพลาดไปถูกนางสาวตูลี่ครับ
เป็นเพื่อนสาวร้านคาราโอเกะโดนลูกหลงกระสุนเจาะเข้าที่หัวไหล่ซ้ายหนึ่งนัดบาดเจ็บฮะ
นี่คือสภาพของคนที่โดนยิงทั้งสองคนนะครับเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุมาจากคำเหม็นกัน
คือมองหน้ากันแล้วทำให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจยิงเสร็จแล้วหนีไปเลยครับ
สุดท้ายขอมอบตัวกับตำรวจสพท่าสาราที่นครศรีธรรมราช
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเขาสารภาพอ้างว่าทำไปเพราะโมโห
ที่คนเจ็บใช้ของแข็งคว่างใส่เขาจนเขาปากแตกก็เลยต้องเอาคืน
ตำรวจคุมตัวนายชาคริตออกจากห้องขังไปทำแผนครับ เริ่มจากจุดจอดรถเก๋งสีดำ
ริมถนนหน้าร้านก่อนเลยแล้วเมื่อเปิดประตูร้านแล้วถูกนายสุรเชษฐ์
คนที่โดนยิงเนี่ยใช้ของแข็งคว่างใส่เขาจนปากแตกทำให้ชาคริสหรือว่าครีมหัวตะพานนั้นโมโห
ชักปืนที่เหน็บเอวออกมายิงใส่นายสุรเชษฐ์ไปหนึ่งนัด กระสุนเจาะเข้าหัวเจ็บสาหัสนะฮะ
แล้วยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดแต่ว่านัดที่สองเนี่ยกระสุนพลาดไปโดนผู้หญิงในร้าน
คาราโอเกะที่กำลังเดินออกมาจากห้องน้ำพอดีเลย ก่อนที่จะหลบหนีไปเนี่ย
ยิงปืนใส่ร้านโดนกระจกหน้าร้านแตกอีกหนึ่งจุดด้วยครับ
นางสาวโยพนักงานร้านคาราโอเกะนั้นเธอบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
นายชาคริสเนี่ยเคยมาติดพันชอบพอเธอแล้ววิ่งตามขึ้นรถไปต่อว่า
นายชาคริสเคยไล่ลงจากรถแล้วหลบหนีต่อไปจังหวัดตรัง
และขอติดต่อเข้ามอบตัวกลางดึกที่ผ่านมาครับ
ชาคริสเนี่ยขอโทษคนเจ็บแล้วบอกว่าที่ผมทำไปทั้งหมดนั้นอารมณ์ชั่ววูบ

ยืนยันว่าเขาไม่เคยมีประวัติไม่ดีมาก่อน
ไม่ได้เคยติดคุกไม่ได้เคยเสพยาเสพติดมาด้วย
เดี๋ยวลองฟังผู้ก่อเหตุให้การเพิ่มเติมฮะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คีมหัวตะพานหรือว่าชาคริสเนี่ยอ้างว่า
สาเหตุที่คนเจ็บคว่างของใส่เขานั้นน่าจะมาจากความหึงหวง
หวงพนักงานสาวร้านคาราโอเกะที่ชอบพอกับเขามาก่อน
แล้วไปนั่งอยู่กับคนเจ็บอาจจะทำให้เข้าใจผิด
แล้วก็เลยเปิดฉากคว่างของใส่เขา
ทำให้เขาโมโหควบคุมอารมณ์ไม่อยู่

นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดคุมตัวมาทำแผนแล้วนะฮะ